ลูกกระหน่ำแทงพ่อ
เพราะอะไรฮะลูกหาว่าพ่อมาติดพันกับภรรยาของเขา
ก็เลยแค้นกระหน่ำแทงจนกระทั่งพ่อบาดเจ็บสาหัสเปลือยกายนะ
พ่อถูกแทงเปลือยกายแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ตำรวจสพบังละมุงปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพัก
ปรากฏว่านายอดีศักดิ์ชาญสูงเนินอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ
อยู่ในสภาพเสื้อผ้าเปื้อนเลือดทั้งตัว
เขาเดินป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณโรงพักนี่แหละฮะ
คล้ายคนสติแตกอยู่ตรงเสาทง
พอตำรวจเข้าไปสอบถาม ทำไมถึงมาเดินป้วนเปี้ยนแบบนี้

เจ้าตัวยอมรับว่าใช้มีดแทงพ่อไปหลายครั้ง
ที่บ้านพักหลังตลาดโบเบนาเกลือ
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งห่างจากโรงพักประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เจ้าหน้าที่สายตรวจและทีมกู้ภัยรีบไปที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ
บริเวณประตูหน้าบ้านพบร่างของนายอุดรชาญสูงเนิน
อายุห้าสิบสี่ปีในสภาพเปลือยกายคุณ
แต่ว่าที่น่าห่วงมากก็คือมีแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
ใต้บราวนมซ้ายหน้าท้องลำตัวด้านขวา
แล้วก็หน้าขาข้างอวัยวะเพศรวมถูกลูกแทงเจ็ดแผล
นอนหมดสติจมกองเลือดอาการสาหัสครับ
ทีมกู้ภัยรีบประถมพยาบาลห้ามเลือด
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงครับ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะเธอเองก็ทำกับข้าวอยู่หน้าบ้าน
ส่วนตาตาก็หมายถึงคนเจ็บอาบน้ำอยู่หลังบ้าน

น้าชายเป็นลูกแท้ของตานี่แหละครับ
ได้ยินเสียงทำร้ายตาตาก็ส่งเสียงร้องดังลั่นเลย
ตัวหลานเองตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
รีบขี่รถจักรยานยนต์จะไปแจ้งตำรวจที่โรงพัก

แต่ระหว่างขี่จักรยานยนต์ไปหันกลับมามองคุณ

ขี่รถจักรยานยนต์ตามเธอมาด้วย
เธอกลัวจะถูกฆ่าหรือเปล่า

เธอก็เลยตัดสินใจหยุดรถตรงนั้นเลย

ส่วนน้าก็ขี่ผ่านเธอไป
แล้วก็มารู้ภายหลังว่าขี่ไปโรงพักครับ

น้าป่วยมีอาการทางจิต

คิดว่าตัวเองเป็นลูกพระนเลสวน

ก็เลยเข้าไปไล่ฆ่าทุกคน
กระทั่งมาก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
มันเป็นคนสติไม่ดีใช่ไหมพี่
แล้วทีนี้เหมือนแบบว่ามันบ้า

มันเกลียดเขมรทุกคนบนโลกใบนี้

ให้เข้าบ้านพร้อมตานะอะไรอย่างนี้

โอ๊ยหนูเป็นผู้หญิงหนูช่วยอะไรตาไม่ได้หนูได้แต่ไปแจ้งตำรวจมันก็เลยขี่ตามหนูไปที่โรง ประนามให้มันอายไปเลยอาย คนที่แทงเนี่ย
สมควรมีที่ยืน ไม่เขาเคยเล่นยาตอนนั้นนานแล้วแล้วเขาก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล เขาได้เล่นเล่นยงเล่นยาอะไรบ้างไหม โอ้โหหลานสาวบอกจริงๆอะ

กลัวว่าเขาจะฆ่าใครคนใดคนหนึ่ง

ทีนี้ทางภูมิกับการสพบางละมุงนะครับ

เรื่องต้นผู้ก่อเหตุก็ยังถามตอบรู้เรื่องนะ
รับสาภาพไปใช้มีดปอกผลไม้แทงพ่อตัวเองไปเจ็ดครั้ง

เพราะอะไรรู้ไหมหึงหวงพ่อ
ที่ชอบมาสนิทสนมกับเมียผม

เดินมามอบตัวที่โรงพักนะครับ
ตำรวจตรวจสอบไม่พบสารเสพติดในร่างกาย

แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ญาติให้ปากคำ

ผู้ก่อเหตุเคยถูกนำตัวไปบำบัดรักษา
เนื่องจากเสพยาเสพติดเกินขนาด

ชอบมีพฤติกรรมเหมือนจิตหลอน
ระแวงคนรอบข้างตลอดเวลา
รวมถึงระแวงคนในบ้านด้วยนะครับ

ก่อนแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป